ประชาธิปัตย์ไม่ได้เน้นแจกนะครับ แต่ว่าเน้นสร้าง
เพราะฉะนั้นสร้างเงินสร้างคนสร้างชาติจึงเกิดขึ้น
แล้วก็ในเรื่องของอัดฉีดเม็ดเงินเข้าระบบเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจเนี่ย
ประชาธิปัตย์ชัดเจนไม่ได้ไปกู้เงินมา
ไม่ได้ไปเก็บภาษีเพิ่ม แต่ใช้เงินที่มีอยู่ในปัจจุบันมาบริหารจัดการ
เพราะฉะนั้นเราถึงประกาศว่าถ้าเราเป็นแกนตั้งรัฐบาลเนี่ย
เราจะอัดฉีดเม็ดเงินหนึ่งล้านล้านเข้าสู่ระบบนะครับ
ซึ่งก็ประกอบด้วยการจัดตั้งธนาคารหมู่บ้าน และชุมชนขึ้นมาทั่วประเทศ
กรุงเทพเนี่ย สองพันแปดร้อย ชุมชนก็ สองพันแปดร้อย แห่งนะครับ

เพราะมันไม่เป็นหมู่บ้านเป็นชุมชนสองล้านบาทต่อหมู่บ้านชุมชน
เพื่อเป็นแหล่งที่จะออมเงินของคนในหมู่บ้านชุมชน
และเป็นแหล่งเงินทุนให้เขากู้ยืมไปเพื่อประกอบอาชีพ
คือการแจกเบ็ดไม่ใช่แจกปลาโดยเงื่อนไขผ่อนปลนนะครับ
ซึ่งอันนี้เม็ดเงินมีอยู่แล้วในระบบเพียงแต่มาบริหารจัดการนะครับ
อันที่สองก็คือกบขกองทุนบำเหน็จบำนาญข้าราชการ
ซึ่งปัจจุบันนี้มีอยู่หนึ่งล้านสองแสนล้าน
เราจะเจียดมาประมาณหนึ่งแสนล้าน
เพื่อให้ข้าราชการสามารถเอาเงินมาซื้อบ้านได้
เอาเงินมาใช้หนี้บ้านได้ เพราะหนี้บ้านเนี่ยเยอะที่สุด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เป็นหนี้บ้านนะครับ ค่ะค่ะ
แล้วก็อันนั้นประมาณแสนล้าน อีกสองแสนล้านก็คือกองทุนสำรองเลี้ยงชีพของผู้ประกันตนผู้ใช้แรงงาน
มีอยู่ล้านกว่าล้านก็เอามาสองแสนล้านเพื่อที่จะมาซื้อบ้านมาชดใช้หนี้บ้านก่อนได้
อันนี้ก็เป็นการลดหนี้ครัวเรือน แล้วก็กองทุนสตาร์ทอัพสำหรับคนรุ่นใหม่
แล้วก็อีกสองแสนอันนี้สามแสนล้านก็รวมแล้วเป็นแปดแสนแล้วครับ
ก็อีกสองแสนก็คือสิบหกนโยบายประชาธิปัตย์ ที่สามารถเดินได้เช่นที่ถามว่าตะกี้มีอะไรให้มั่งประกันรายได้เกษตรกรทำได้เลยครับ อ่า
เพราะสี่ปีนี่ทำอยู่แล้ว แล้วเดินหน้าทำต่อไปได้ ตรงนี้จะช่วยให้เกษตรกรมีหลักประกันว่าเขาจะมีรายได้ที่ชัดเจนแน่นอนถ้ามีประกันรายได้ อ่า ค่ะ อันนี้คือ
ครับ อันนี้เป็นตัวอย่างหนึ่งในสิบหกนโยบาย ในสองแสนล้านสิคะ ค่ะค่ะฝุ่นที่ปิดบังสารพันปัญหาไว้ภายใน รับฟังความคิดประชันนโยบายการปัดฝุ่นปัญหาภาคเหนือกับตัวแทนของแต่ละพรรคการเมือง เวทีดีเบตเลือกตั้ง หกหก ผมสดจากจังหวัดเชียงใหม่ ยี่สิบแปด เมษายนนี้ สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีเป็นต้นไปทางไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง มาดูกันว่านโยบายของใคร
ปัญหาให้ชาวเหนือได้ เริ่มใหม่ไทยแลนด์ คุณเป็นผู้ตัดสิน